ต้องบอกว่ายิ่งโตยิ่งหล่อจริงสำหรับน้องทิกเกอร์นะคะลูกชายค่ะ
ของคุณพ่อแมวจิรษักแล้วก็คุณนิโคเทริโอนะคะที่ตอนนี้
ฉายแววเป็นศิลปินตามคุณพ่อไปติดด้วยนะ

เขาเนี่ยไม่ชอบเพลงร็อกเหมือนคุณพ่อนะ
แต่ว่ามาดดีแบบนี้จะมีสาวมาวอลแวร์หรือยัง
ฟังคุณพ่อแมวเปิดใจกันค่ะ
ไม่ได้ห่วงถึงขนาดเป็นทุกข์
หรือว่าแหมมันเป็นความลำบากใจอะไรขนาดนั้นนะ
ก็แค่แบบว่าถ้ามีแฟนก็เราได้ทำความรู้จัก
ได้รู้ว่า คบกันแบบไหนยังไงอะไรแค่นั้นก็พอฮะ
อยู่ห่างๆไม่ไม่เข้าไปก้าวไก่ความเป็นส่วนตัวเขา
เราก็เปิดช่องเปิดช่องเปิดประตูไว้แล้ว
บอกว่ามีปัญหาเรื่องสาวเรื่องอะไรคุยได้
กี้ก็ค่อนข้างห่วงลูก เวลาเจอกันก็จะบอกว่าเนี่ย
ไอก็แอบส่องอยู่นะแต่ไม่ค่อยเจออะไร
ผมเชียร์ลูกอยู่แล้วครับ ผมไม่ไม่ได้ห่วง
แต่ว่าก็ก็อย่างที่กี้เขาบอกนะให้อยู่ในวัยที่เหมาะสม นะคะเรื่องนี้ห้ามยากจริงๆหน้าตาดีมีความสามารถเล่นดนตรีได้ด้วยนะคุณพ่อคุณแม่นี่ห่วงหนักนิดนึงนะถึงสองคนนี้เขาจะเลิกกันไปแล้วแต่ว่าน้องทิกเกอร์ได้ความอบอุ่นนะแบบเต็มๆเลยนะ